เอาล่ะมาดูคลิปน่ารักกันบ้างค่ะ
เป็นคลิปน่ารักที่สร้างรอยยิ้มไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะคะ
ยอดวิวตอนนี้ทะลุล้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคุณพ่อนะคะอยากจะเอาใจลูก
แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเลยนะคะ

คุณพ่อเอาใจลูกหรือว่าคุณพ่อมีความสุขเอง

คือยอดวิวเป็นล้านจริงคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้
เป็นคลิปที่โพสต์โดยคุณกิตตินัน
ห่วงสมบัติเจริญหรือคุณพ่อแชมป์
คุณพ่อลงทุนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเอลซ่า

แล้วก็ชวนลูกสาวที่มีชื่อว่าน้องน้ำมนต์
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับชาวเน็ตนะคะ
ในคลิปน้องน้ำมนต์ก็ชวนคุณพ่อคุย
เรื่องของการสักลาย

บอกพ่อว่าพ่อสักลายไม่ดีเลย

เอาเหรอ ต้องไม่สักลาย ไม่ได้เลย
มันไม่ดีไม่ดี

หนูเลยเหรอลูก อ๋อ เป็นตามเรื่อง แล้วก็หนู สีเหมือนพี่เทเลย
คุณพ่อดูมี

คนเข้าไปดูเช้านี้เชื่อว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
เราดูข้อมูลเมื่อคืนเชื่อว่าเช้านี้
ก็อาจจะมีคนเข้าไปดูเพิ่มมากขึ้นคุณพ่อมีความสุข

เมื่อคุณพ่ออยากให้ลูกมีความสุขคุณพ่อก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ

เอาชุดมาจากคุณแม่หรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
เอาล่ะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงนี้นะคะ